การแสดงตบมะผาบนั้นเป็นการแสดงเดี่ยวและแสดงได้ทั้งชายและหญิง
ผู้แสดงแต่งกายแบบพื้นเมืองนุ่งเตี่ยวสะดอสวมเสื้อพื้นเมือง
ส่วนศีรษะจะโพกผ้าหรือไม่ก็ได้ผู้หญิงก็แต่งกายตามแบบผู้ชาย
ท่าทางของตบมะผาบดังเช่น
ท่าที่หนึ่งตบมือแล้วหงายฝ่ามือแบออกยื่นไปข้างหน้าทำท่าล้อ
ท่าที่สองใช้มือขวาตบที่สีข้างด้านซ้ายของลำตัวพร้อมๆกัน
งอแขนซ้ายตั้งขึ้นคว่ำมือซ้ายลงตบที่บ่าซ้าย
ท่าที่สามงอแขนซ้ายตั้งตรงใช้มือขวาตบที่ข้อศอกซ้ายเป็นต้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน